คนที่โชคดีเมื่อวานนี้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน

อยากรู้ไหมว่ามีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ
คนแรกผู้โชคดีคนนี้เป็นดาบตำรวจสมพงศ์ณกุลรำ
ตำรวจชุดสืบสวนของทางสถานีตำรวจภูทรเฟียรามอำเภอเมืองสุรินทร์
ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตำรวจถูกรางวัลที่หนึ่ง ว้าว ต้องไปสอนอไหนคะตอนนี้
ก็สอนอของเขาเองนั่นแหละ รับไปเลยหกล้านบาทถูกหนึ่งใบก็ไม่น้อยนะจะบอกให้
คือพี่ดาบตำรวจท่านนี้บอกว่าเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนมีพ่อค้าขายสลากขับขี่จักรยานมา
มาขายที่หน้าบ้านพี่แกก็ซื้อไว้หนึ่งใบเมื่อวานไปตรวจโอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
นี่แกซื้อใบเดียวก็ถูกนะคนมันดวงดีสักอย่างอะ ใช่ไหมงานนี้ภรเมีย จริง
เพื่อนบ้าน รวมถึงเพื่อนๆในตำรวจในโรงพักรู้ข่าวก็แห่กันมาแสดงความยินดี
พี่แกบอกนะบอกว่าเงินที่ได้พี่เขาจะเอาไปเก็บไว้ใช้ในครอบครัวก่อน
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปทำบุญอย่างแน่นอนนะครับ

คุณสาคอนนามไหลอยู่บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดหมู่สามตำบลหนองบัวแก้ว
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
คุณสาคอนเล่าว่า เมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ตัวเธอไปทำธุระกับน้องที่สำนักงานประสุทธิ์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
พอเดินทางกลับบ้านก็แวะซื้อไก่ย่างส้มตำหิวไง
แล้วพอดีมีพ่อค้าเดินมาขายสลากกินแบ่งให้
เลยบอกไปอยากได้เลขหก
เจ็ดนี่ตรงกับบ้านเลขที่ไง
แต่มันมีที่มาที่ไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เขาบอกว่าคุณยายของคุณสาคอนเนี่ยนอนแล้วละเมอ
พอละเมอออกมาแบบนี้ปุ๊บแล้วเลขมันตรงกับเลขบ้านด้วย

ซื้อมาสามใบแต่ถูกแค่สองใบ

เพราะอีกใบหนึ่งเลขมันไม่ตรงกันไม่เหมือนกันไงแต่เลขท้ายตรงกัน

ถูกตั้งสองใบก็ยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเงินที่ได้เนี่ยจะเอาไปใช้หนี้สิน
แล้วก็เก็บบางส่วนไว้เป็นทุนให้กับลูกทั้งสองคน
ที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ปิดท้ายสาวดวงเห็งฮะที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองใบ

ก็จะยิ้มสวยยิ้มหวานกันแบบนี้แหละฮะ

นี่คนนี้ก็คือคุณนพัสราธีคสุกเป็นสาวดวงเฮงนะฮะ

เป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์
ของโรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมา

คุณนภัสราเนี่ยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ลงท้ายด้วยเลข
เก้าหกเจ็ด ตามนี้เลยตามนี้เลยน้องใบตอง
คุ้นไหมล่ะเก้าหกเจ็ดมันเลขอะไร

ที่คุณเพชรพระควัฒน์อะค่ะลูกชายของแม่พึ่งพุ่มพวงอะ

คุณใครดูไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยเห็นเลยนะ
เพราะว่าเราให้ดูภาพเลยตอนที่คุณเพชรเขาจับเลขขึ้นมาทั้งหมดสามตัว
ได้เลขเก้าหกเจ็ดล้วงหายโบราณไปในงานแม่พึ่งอะ

คุณนภัสรานะครับพอรู้ข่าวตอนประกาศรางวัล
ถูกปุ๊บรู้ปั๊บดีใจจนทำอะไรไม่ถูก
ส่วนเงินที่ได้เธอบอกว่าจะแบ่งบางส่วนไปทำบุญ
สร้างบ้านแล้วก็เก็บเอาไว้ในบัญชีธนาคารแบบเย็นสบายใจ
สบายล่ะถูกไปเนี่ยสองใบเลยนะ
เออแต่คนดวงดีดวงเฮงก็มีทำอะไร?
มีอีก มีคนดวงเฮงอีกผมเล่าข่าวไม่หมดหรอก นี่ วันนี้ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ไทยรัฐนิวโชว์ พิมพ์ด้วยเหรอ
คุณไปเปิดดู ผมจะชี้ให้ดู คนนี้พี่ชายผม คนนี้ก็ถูกรางวัล ค่ะ ชี้อะไรฮะ คุณภาคภูมิ
คนนี้เขาอ่านข่าว อ่านข่าวด้วยถูกรางวัลด้วย
วันนี้คุณดูไทยรัฐนิวโชว์คุณส่งไลน์ไปถามคุณภาคภูมิ
ว่าเขาถูกรางวัลเท่าไหร่เชื่อผมทำอย่างนี้แล้วบอกเลยว่าคุณชนะบอกมา
แล้วเดี๋ยวคุณภาคภูมิเขามาจัดการคุณชนะ เอง ทีหลัง มีอีกหลาย คนนะคะที่ถูกนะคะที่ลง หนังสือพิมพ์ มีข่าวเช้า มีใคร แต่ใน หนังสือพิมพ์ยังมีอีกคนนึงนะเฮ้ยมีอีกเหรอมีอีก เหรอเออนี่ข่าวเช้าข่าวเช้าเฮ้ยทำเป็นเล่นไปข่าว เช้านี่สามคนเนี่ยนะ สามตัวตรงเลยผมจะบอก ข่าว เช้าอะข่าว เช้า เออ ค่ะ
ไม่ใช่สามตัวตรงเขาอ่านข่าวให้ฟังแล้วเขาก็ซื้อตามบ้างเล็กน้อย ตัวดี
กันไปบ้างเล็ก เอาจริงๆนะ ทีมแก๊งข่าวเช้าเนี่ยตัวดีเลย ใครอยากตรวจเลข
ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของเขาหรอกพูดถึงเราดีกว่า คือคนที่เขาถูกเราก็ดีใจกับเขา เป็นยังไงล่ะ
ต้องผิดหวังจะต้องเสียอกเสียใจเสมอไป
เพราะว่ายังไงเราก็ยังมีความหวังกันต่อไปแต่ถ้า